ยังอยู่ในวงการผ้าเหลืองครับ
ล่าสุดสะเทือนวงการสงฆ์อีกแล้ว
คุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรโพสต์เฟซบุ๊ก
คนหัวโล้น พฤติกรรมฉันบวบ อืม

ก่อนอันนี้มีพระตอกเสาเข็มใช่ไหม

แล้วเดี๋ยวนะถ้าพระจะฉันบวชไม่ผิดอะไรไหม

มีคนส่งรูปพระฉันบวบมาให้ดิฉันดู
ทราบว่าเป็นถึงรองเจ้าตำบลด้วย

ปลุกเสกออกพระออกเหรียญให้คนบูชา

เป็นรองเจ้าคณะตำบล
ปลุกเสกขายวัตถุมงคลเลี้ยงเด็กหนุ่ม

ดิฉันให้เวลาท่านสามวันในการสละผ้าเหลือง
ถ้าไม่สละดิฉันจะเอาภาพฉันบวบของท่าน

ตามโพสต์ของคุณแพรรี่บอกแบบนี้ไงฮะ

เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ

ได้เงินมาก็เอาเข้าย่ามเข้ากระเป๋าตัวเอง
ซื้อเด็กทั้งออกรถใหม่ป้ายแดง

ตื่นเช้ามาผัดบวบเพื่อรอตักบาตรพระคุณเจ้าค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแล้วแล้วเช็คอินที่
วัดห่างน้ำท่าตะโกที่นครสวรรค์

ก็ คนก็เอามาประติดประต่อเชื่อม ยะเชื่อมโยงเรื่องราวนะครับ เกี่ยวไหมค่ะ
เช็คอินแบบนี้เราก็เลยตามไปหน่อย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่วัดหางน้ำท่าตะโกนครสวรรค์นี่แหละ
เผื่อจะได้เจอคุณแพรรี่ไงก็เห็นเช็คอินไปผัดบวบเตรียมใส่บาทใช่ไหม
ไม่เจอสิเจอชาวบ้านครับ

ชาวบ้านมากันหลายร้อยเขาว่าประมาณสักสองร้อยได้
พอรู้ข่าวมารวมตัวกันที่วัดนะฮะ
อยากจะมาถามเรื่องที่เกิดขึ้นตกลงมันจริงเท็จยังไงกันแน่เนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปถึงเจ้าอาวาสวัดไม่ได้อยู่ที่วัดครับ

พระเลขาก็ไม่รู้ว่าเจ้าอาวาสไปจังหวัดไหน
กรรมการวัดคุณคนองบอกว่า
จริงก็ไม่เชื่อข้อมูลตามที่คุณแพรรี่ออกมาบอกนะ

เปิดหลักฐานออกมาเลย

ถ้าผิดจริงไม่มีใครปกป้องได้อยู่แล้ว

ผมยังมีความเชื่อมั่นในตัวเจ้าอาวาสร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะที่ผ่านมาท่านไม่มีประวัติเสียหาย
แต่ว่าถ้ามันมีข่าวอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
ถ้าพยานหลักฐานมันมีชัดเจน

เราถือว่าความจริงคือความจริง
ถ้าคนเราทุกวันนี้ถ้ามันมีความผิด
ใครก็ปกป้องใครไม่ได้หรอก
โอ้โหถ้าพูดขนาดนี้รอเลยค่ะ

พอท้าให้เปิดว่าความจริงคือความจริง

ภาพไม่งดไม่งามจะให้ดิฉันแชร์จริงเหรอคะ
ดิฉันไม่อยากให้ภาพแบบนี้อยู่ในโซเชียลเลยนะคะ

แต่สงสารเด็กในรูปค่ะ
อ้าวภาพมาครับแล้วขึ้นคู่ขนานกับโพสต์นี้ฮะ ยอมรับเถิดอือฮึ
นะคะ เปลี่ยนชุดซะหรือไม่ก็กลับวัดไปประชุมเปิดอกยอม
รับกับชาวบ้านอย่างตรงไปตรงมาจะได้จบนะคะ คือภาพนี้ อืม โอ้
จะมีชายหัวโล้นแล้วก็คือส่วนหัวของชายหัวโล้นอยู่ช่วงล่างนะฮะของผู้ชายคนหนึ่ง
ส่เสื้อสีฟ้าเหมือนชุดกีฬา แล้วก็บอกว่าเนี่ย ฉันบวบ
ยังไง อะคุณผู้ชม ภาพนี้เป็นภาพล่าสุดที่คุณแพรรี่ไพรวันได้มีการโพสต์เอาไว้ ค่ะค่ะ
นี่แหละฮะประเด็นนี้คงจะต้องมีการตรวจสอบและตามกันต่อครับ
นักข่าวรายงานว่าล่าสุดเจ้าคณะอำเภอท่าตะโกครับที่นครสวรรค์เดินทางไปที่วัดหางน้ำ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็เรียกคณะกรรมการวัดหางน้ำทุกคนมาให้ข้อมูลด้วย
นี่ก็อีกโพสต์หนึ่งคือสิ่งสำคัญที่คุณแพรรี่ต้องการจะบอกคือไม่ได้เป็นคนเหยียบย่ำซ้ำเติมใครนะ
แต่ผิดคือผิดขอแค่ยอมรับแล้วเปลี่ยนชุดออกมา
พระศาสนาเกลื่อนกล่นไปด้วยเดรัจฉีและคำสอนที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย
ถึงเวลาที่พระควรจะเป็นพระ และพระศาสนายังคงเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางสติปัญญาและจิตใจจริงๆได้แล้วค่ะ
จบ หลายจบแล้วนะคุณแพรรี่นะแต่ก็มีต่อเนื่องเลยนะ
ไม่จบมาก จบในโพสต์
เดี๋ยวจะถึงช่วงนิวโชว์ไม่รู้จะมีอะไรมาอีกหรือเปล่า
รอติดตามครับและรอฟังคำชี้แจงคนที่ถูกพาดพิงถึงและเกี่ยวข้องต่างๆด้วยนะครับ ค่ะ